คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยข่าวชายคลั่งยังไม่หมดค่ะ
เหตุการณ์นี้ที่ร้อยเอ็ดและน่ากลัวตรงที่เหตุการณ์มาเกิดขึ้นหน้าโรงเรียน
คลั่งคนนี้ถืออีโต้กวัดแกว่งอยู่หน้าโรงเรียนค่ะ
และประตูโรงเรียนปิดไม่สนิทด้วยพี่อุ๋ย
เด็กนักเรียนอยู่ใกล้ตรงนั้นด้วยนะคะ
ยังดีที่ตำรวจมาระงับเหตุเอาไว้ได้ทันค่ะ
ย่างไปเนี่ยแม่เอิญนั่นเนี่ยนั่น อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพค่ะคือชาวบ้านเขาก็ช่วยกันถ่ายคลิปเอาไว้
เนี่ยเด็กก็ไม่รู้เรื่องเด็กก็งงเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นหน้าโรงเรียนที่ประตูโรงเรียน
ชายคลั่งอยู่ตรงนั้นนะในมือถืออีโต้ด้วยนะ
รั้วก็ปิดไม่สนิทนะคะต้องเรียกน้องให้เดินกลับมา
เด็กผู้ชายที่กำลังจะเดินไปที่ประตูค่ะ
เลิกเรียนกำลังจะเดินกลับบ้านแล้วนะเนี่ย ใช่ค่ะ
แต่ผู้ใหญ่แถวนี้เขาเรียกกลับมาก่อน
เรียกให้กลับมา เพราะนอกโรงเรียนมันน่ากลัวผู้ชายคลั่งถือมีดอยู่แบบนี้
นี่นะคะโรงเรียนบ้านศรีเสียดอำเภอเสรภูมิจังหวัด
ตำรวจสพโพทองมาที่เกิดเหตุพร้อมอุปกรณ์ในการควบคุมตัวคนคลุ้มคลั่งอะนะคะ
สุดท้ายเนี่ยก็ควบคุมตัวเอาไว้ได้
เจ้าหน้าที่ก็นำชายคลั่งคนนี้ขึ้นรถตำรวจแบบนี้
นำไปสงบสติอารมณ์และสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก

พ่อแม่ผู้ปกครองเด็กในโรงเรียนคือตกใจนะคะ
ก็ต้องไปหลบเพื่อความปลอดภัยค่ะ

ภาพมุมนี้จะเห็นว่าเด็กนักเรียนยืนกันอยู่เพียบเลยอะ

วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าชายคลั่งคนนี้ชื่อนายศักดิ์ศรีหรือในศักดิ์อายุ
ชอบเสพยาบ้า ชอบดื่มเหล้า และเมาอารวาสเป็นประจำ

ถือไม้ถือเหล็กถือมีดอัลวาดบนถนนในหมู่บ้านเป็นประจำ
ที่ผ่านมาไม่เคยทำร้ายใคร
แต่ที่ผ่านมาทุกคนเขาก็กลัวค่ะ

และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามภาพนี้มันคือหน้าโรงเรียน
มันปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกไม่ได้นะคะ
เราได้คุยกับคุณครูและผู้มนุยการโรงเรียนด้วยนะคะ
ได้ข้อมูลมาว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแหมช่วงเลิกเรียนพอดีด้วย

ยืนถืออิโต้อารวาสอยู่หน้าประตูโรงเรียน
ทางโรงเรียนก็เลยรีบแจ้งตำรวจ
แจ้งผู้ปกครองให้รีบมารับลูกหลานกลับบ้านค่ะ
ย้อนเข้ามาข้างหน้าด้านเดียว มีมาตรการป้องกันยังไงครับ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ ก็คือทางโรงเรียนเราเนี่ยมันมีมาตรการมาตลอดระยะเวลาอยู่แล้ว
ผอบอกว่ามีมาตรการป้องกัน
แต่คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตว่า
ไม่มีรอปภไม่มีคนที่แบบมาดูแลความปลอดภัย
ที่ประตูโรงเรียนเลยเหรอตามคลิปภาพนะคะ

ตัวเล็กเนี่ยน้องตัวเล็กเนี่ยกำลังจะเดินไปถึงประตูอยู่แล้ว
กำลังจะถึงอยู่แล้วอะเนี่ยตามคลิปภาพมันเอ๊ะไม่แน่ใจ
ว่ามีรอปภยืนอยู่ตรงประตูบ้างหรือเปล่า
คือถ้าบอกว่าเป็นเวลาเลิกเรียนเอาแล้วก็เข้าใจแหละ
แต่ผมว่าต้องรอจนนักเรียนกลับหมดก่อนนะ

โอ้โหนี่ดูน่ากลัวไหมนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ

ตำรวจส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเสรภูมิ
แล้วก็อายัดตัวเพื่อดำเนินคดีนะคะ
คือพอหายแล้วก็ต้องดำเนินคดีต่อนะคะ

ดำเนินคดีเรื่องของการครอบครองอาวุธนะคะ

ชาวบ้านบอกคลั่งบ่อยด้วยค่ะคนนี้